ผู้หญิงคนนี้บอกว่า เสียผัวไม่ว่าแต่ฉันเสียทองไม่ได้ อ้าว
เอาสร้อยมา ปล่อยเอาสร้อยมา เอาทองมาขอทองมา นี่นะมือนะหนึ่งมือไม่ได้คุยกัน เดี๋ยวขาด
เอาทองนะ มึงจำไว้นะไอ้แจ๊คแล้ววันนี้มึงก็ไม่ต้องกลับบ้านโทรศัพท์ก็ไม่ต้องเอา ใครใครใส่เพลงนี้ให้เขา
เพลงแบบว่า ยมทูตมารับตัวเธอเนี่ย โอ้โหนี่เป็นการขู่ กันโชคทรัพย์
โดยที่ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือแต่อย่างใด ไม่ขัดขืนไม่ได้ด้วย ไม่ขัดขืนด้วย
ต้องยอมแต่โดยดีนะฮะคุณแจ๊คครับคุณแจ๊คฮะ
นี่คือความจริงไม่ใช่คอนเทนต์ดูจากสีหน้าตอนถอดสร้อยสิครับนะฮะ
ซีดยิ่งกว่าข้าวผัดปูบนโต๊ะซะอีกนะฮะ นะใครจะคิดก็นั่งชิว
อยู่ริมทะเลกับผู้หญิงคนหนึ่งเมียมาข้างหลังครับมองไม่เห็น
ตกกระจายโดนดึงสร้อยถอดมาถอดมาเดี๋ยวนี้ นะฮะนี่ครับบังคับให้ถอด
สร้อยทองเส้นเบอร์เลอร์ออกจากคอแล้วเอาโทรศัพท์มือถือมาด้วย
แล้วขู่ซ้ำไม่ต้องกลับบ้านนะดีนะเขายังเอากระเป๋าตังค์
กุญแจรถไว้ให้ไม่ต้องเดินกลับบ้านนะคลิปนี้
เพจอีซ้อขยี้ข่าวเอามาโพสต์ไว้ข้อความระบุว่านั่งชิว
ริมหาดโดนกระชากสร้อยทองนะครับค่ะแน่นอนฮะ
แจ็คงานเข้าเรียบร้อยไม่รู้กลับบ้านไปยังอยู่ดีมีสุขอยู่ไหมนะ
นะฮะช่วงนี้คนชื่อแจ็คงานเข้าเยอะนะฮะจากแจ็คแป๊บโฮมา
คนนี้ก็โดนไปเหมือนกันแอบพากิ๊กมาเที่ยวเมียตามมาเจอ
ซะอย่างนั้นนะครับนะฮะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เสียผัวไม่ว่าแต่ว่าฉันเสียทองไม่ได้ ค่ะ